คุณผู้ชมคะเราคุยสั้นกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มค่ะคุณนฤทธิสวัสดีค่ะ

เอาอย่างนี้เลยค่ะคำถามเดียวคือตอนนี้หลังจากที่มันมีประเด็นว่า
มีคนไปถามเพื่อนของน้องสดิ้งแล้วมีประเด็นว่าคุณแม่ให้สดิ้งพูดอีกแบบนึง
เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นและตัวคุณแม่เองเป็นยังไงบ้างคะคุณนฤทธิ์
ตอนนี้จากที่ผมได้พูดคุยกับคุณแม่นะครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ก็ถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าสรุปแล้วเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยก็ยอมรับกับผมนะครับว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่บอกน้องเองว่าให้น้องพูดไปเลยว่าหลับไม่ต้องรับรู้อะไรฮะ
โดยจุดประสงค์เนี่ยของแม่ก็คือเพื่อที่จะไม่อยากให้คนร้ายรู้ว่าลูกรับรู้หรือเห็นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือให้พูดว่าหลับไปเลยอะครับ
แล้วคุณแม่ได้บอกไหมคะว่าจริงแล้วคุณแม่ได้ข้อมูลจากสดิ้งเช้าวันนั้นไหมคะ
คือตอนแรกที่น้องหายนะครับแม่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าน้องสดิ้งเนี่ยหลับหรือไม่หลับอะไรยังไง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประมาณหลังจากน้องหายประมาณห้าวันนะครับ
ก็ ตำรวจเนี่ยได้นำโทรศัพท์ของน้องสดิ้งเนี่ย ไปตรวจสอบ
ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยก็ทำให้รู้ว่า
น้องสดิ้งเนี่ยมีกิจกรรมในการเล่นโซเชียลมีเดียในโทรศัพท์เนี่ยครับ
ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงจนถึงเวลาสิ้นสุดก็คือเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจน้องสดิ้งแม่ก็รับรู้เรื่องนี้มาตลอดว่า
สรุปแล้วเนี่ยน้องสดิ้งไม่ได้หลับซึ่งแม่เนี่ยก็ขอให้
เขาบอกกับผมนะครับว่าก็ขอให้ปล่อยเลยตามเลยว่า
ถ้าพูดว่าหลับตอนแรกก็ให้มันหลับไปตลอดนี่แหละครับ
ไม่ต้องบอกใครเพราะว่ากลัวว่า
ถ้าเกิดว่าคนร้ายรู้ว่าน้องไม่ได้หลับจริง
ก็อาจจะเป็นภัยอันตรายกับน้องได้ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ในในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ย
มันยิ่งแบบระแวงกันไหมคะ
ก็ยิ่งระแวงนะครับเพราะว่า
เราเป็นศึกก็อาจจะไม่สามารถที่จะไปถาม
ซึ่งเรื่องนี้ครับทางคุณแม่เขาเนี่ยก็
คุยกับสดิ้งก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นขนาดนี้
ว่าแม่สั่งให้โกหกแม่สั่งให้สดิ้งโกหกอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งซึ่งประเด็นนี้เองคุณนฤทธิ์ตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกับตำรวจใช่ไหมคะ

คนคงอยากจะทราบนะคะว่าถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการต่อการมองประเด็นใหม่ไหม

เห็นว่ากำลังจะไปทำข่าวต่ออีกจุดหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณก่อนค่ะ

อาจารย์เรื่องเรื่องนี้ที่คุณแม่บอกน้องนี่
มันจะทำให้เชื้อมันแบบ
บิดไปได้คนละแบบเลยไหมคะ
ผมฟังดูจากที่คุณนฤทธิ์พูด
จริงตำรวจเขาทราบตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะดูจากโซเชียลมีเดีย
ว่ามีการเคลื่อนไหวนั่นแสดงว่าตำรวจทราบอยู่แล้ว

ทางคุณแม่เนี่ยไม่ได้สื่อสารให้กับคนอื่นทราบ

จนวันนี้แค่ทาง ทางผู้สื่อข่าวหรือ ต่าง ค่ะ
อาจจะมาทราบในภายหลังก็เลยมองว่ามีประเด็นเพราะ
เพราะว่าตำรวจเขาทราบอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นครับ

คือจะกลายเป็นว่าประเด็นนี้จะทำให้แม่น่าสงสัย

แต่ว่าประเด็นที่คุณจอมขวัญถามก็ถูกครับ
ว่ามันมันอาจจะทำให้มันเกิดประเด็นร้อนขึ้นใน ในหมู่บ้านในระหว่าง ครอบครัวกันเองอะไรเงี้ยซึ่ง
ซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้คดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่มันมีการสูญเสียเนาะเรา
บางทีเราลืมอะไรบางอย่างไปว่านี่มันเป็นการสูญเสียนะ
แม้ว่า คนที่ต้องสงสัยเป็นคนในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณลุงปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่
นั่นมันก็คือการสูญเสียเพราะฉะนั้นการสูญเสียเนี่ยแทนที่เขาจะได้ นั่งอยู่สบายๆนะครับ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจดีๆนะครับแล้วก็รอรอดูว่ามันจะวันหนึ่งมันจะได้ขี้คายหรือเปล่า
กลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งร้อนใจ หวาดระแวงกันแล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรเหตุร้ายเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกอีกระลอกหรือเปล่า
เพราะไอ้ความอึดอัดความกดดันอะไรเหล่านี้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะในส่วนของคดีเนี่ยยังยังคงตามกันต่อแน่ๆนะคะ
แต่ทีนี้ในในส่วนของรายการเราอาจจะต้องดูนะคะว่าจริงๆแล้วมีมีเนื้อความที่สามารถพูดคุยกันได้มากแค่ไหนนะคะ
หรือแม้กระทั่งทำให้ต้นทุนในพื้นที่มันสูงขึ้นหรือเปล่าในแง่ของความสูญเสียนะคะ
แต่เดี๋ยวดูว่าถ้ามีประเด็นหรือมีเนื้อความเนี่ยก็คงได้คุยกันเพื่อความชัดเจนนะคะ